คุณผู้ชมมาดูกรณีที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยผ่านไลน์กันเข้ามานะคะ
ก็เป็นหญิงสาวอายุสามสิบปีที่จังหวัดอ่างทอง
หลังจากที่คลอดลูกออกมาแล้วได้ห้าเดือนน้ำหนักเธอเพิ่มขึ้น
เธอก็เลยตัดสินใจนะคะอยากจะลดความอ้วน
อยากจะ ลดความอ้วนด้วยวิธีการสั่งซื้อยาลดความอ้วนจากทางออนไลน์มารับประทานนะคะ
หลังจากรับประทานไปได้สักพักค่ะ
เกิดอาการช็อกเสียชีวิตนะคะ
ก็คือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
จากอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
ซึ่งอันนี้คือสามีของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากยาลดความอ้วนเนี่ยเป็นซองเป็นชุดนะ
น่าจะเกิดจากสิ่งนี้แหละที่ฆ่าชีวิตภรรยาไป
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่นางสาวมรกฏเจริญกิจอายุสามสิบปีเสียชีวิต
จากการกินยาลดน้ำหนักที่สั่งซื้อมาจากคลินิกออนไลน์

ครอบครัวนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้ว
ที่วัดแปดแก้วอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
สามีก็คือคุณวิสุทธ์ม่วงเจริญอายุสามสิบแปดปีนะคะพูดคุยกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะบอกว่าหลังจากที่ผู้ตายคลอดลูกสาวได้ห้าเดือนกว่าๆนะคะก็เลยสั่งซื้อยาลดน้ำหนักเป็นชุดๆมาชุดละหกร้อยบาท
ที่ประกาศขายในสังคมออนไลน์
หลังจากกินยาชุดแรกไปหกวัน
ปรากฏว่าผลค่อนข้างดี
ก็คือน้ำหนักลดลงทันตา
เห็นแบบนั้นก็เลยซื้อชุดที่สองมากินนะคะ
แต่ชุดที่สองเนี่ยกินได้ไม่กี่วัน
ภรรยามีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดอาเจียน
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นผลมาจากการกินยาลดน้ำหนัก
เพราะว่าสัปดาห์แรก มันไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
แต่ว่าน้ำหนักมันลดลงดีด้วยซ้ำไป
กระทั่งวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
และภรรยาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ลงความเห็นว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ
จากการใช้ยาลดน้ำหนัก
คือแพทย์ระบุความเห็นออกมาแบบนี้เลยนะ
หลังเกิดเหตุติดต่อคลินิกออนไลน์ที่ขายยาลดน้ำหนักผ่านทางโปรแกรมแชท
ก็คือสามีติดต่อกลับไปเลย
ดูโทรศัพท์ของพันรยาแล้วก็ติดต่อกลับไปทางแชทไลน์เนี่ยนะคะ

ลินิกบอกเพียงว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอีกครั้ง
มีคนติดต่อเหมือนกันกลับมาค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะอ้างว่าตัวเองเป็นทนายความของคลินิกแห่งนี้
โทรมาสอบถามตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
หลังจากนั้นวางสายไปนะคะ
สามีบอกเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนเรื่องของคดีค่ะพันธ์ตำรวจโททรงวุฒินาคมาลี
สารวัตรสอบสวนสพเมืองอ่างทองระบุว่า
เจ้าหน้าที่เตรียมนำศพของนางสาวมรกฏ
ส่งตรวจพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งนะคะ
พร้อมกับส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาแหล่งที่อยู่ของคลินิกออนไลน์

วจแห่งชาติ บอกเตรียมลงพื้นที่เลย มาติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ด้วยนะคะ หากพบว่าเสียชีวิต จากการกินยาลดน้ำหนักจริง ๆ และเป็น
คลินิกเถื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ ประเด็นนี้แหละค่ะที่เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณผู้ชมเคยไปรับประทานยาที่เป็นยาลดน้ำหนัก
จัดเป็นชุดแบบนี้นะมีอาการเป็นอย่างไร
ไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอว่าอย่างไร
รวมทั้งบางท่านแนะนำวิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้อง
ที่ได้ผลมาทางไลน์ด้วยนะคะ
เพราะเชื่อว่าเรื่องปัญหาน้ำหนัก
เป็นปัญหาสำคัญสำหรับสาวเหมือนกันนะคะเข้าใจนะ
เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยลดน้ำหนักก็ควรใช้วิธีที่ถูกต้องนะคะ

ไปกับการออกกำลังกายดีที่สุดนะคะ